เมื่อวานทหารจากทั้งสามเหล่าทัพค่ะ
ได้ร่วมกันยิงสลุดหลวงพิเศษ

ลั่นระคังพร้อมสวดเจริญพระพุทธมนต์

ที่ได้มีส่วนร่วมชื่นชมในงานพระราชพิธี
โดยกองพันทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งกรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่ง
รักษาพระองค์กองทัพบกนำปืนใหญ่โบราณสี่กระบอก
ยิงสลุดหลวงพิเศษบริเวณท้องสนามหลวง
ด้านฐานทัพเรือกรุงเทพกองทัพเรือทำการยิงสลุดหลวงพิเศษที่บริเวณป้อมวิชัยประสิทธิ์
ภายในกองบัญชาการกองทัพเรือพระราชวังเดิม
ขณะที่กองทัพอากาศทำการยิงสลุดหลวงพิเศษบริเวณโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทร์กษัตริยาธิราช
ซึ่งทำการยิงสามช่วง เริ่มต้นจากช่วงแรกยิงสลุดหลวงพิเศษจำนวน หนึ่งร้อยเอ็ด นัด
หลังจากนั้นเลขาธิการพระราชวังไขสหัตธารา อันเจือด้วยน้ำเบญจสุทธคงคา และน้ำศักดิ์สิทธิ์จากศีรษะ
ต่อมาช่วงที่สองจำนวนหนึ่งร้อยเอ็ดนัดทำการยิงเมื่อพระมหารัชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณทูลเกล้าถวายพระสุวรรณบัตร
เป็นปืนโบราณสี่กระบอกทำการยิงกระบอกละสิบนัดรวมเป็นสี่สิบนัด
ขณะเดียวกันปืนใหญ่จะทำการยิงสลุดจำนวน หนึ่งร้อยเอ็ด นัด
จากนั้นช่วงที่สามทำการยิงสลุดหลวงพิเศษจำนวน ยี่สิบเอ็ด นัด
เริ่มยิงเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นประทับบนพระที่นั่งพุทธาลกาญจนสิงหาสน์
โดยปืนใหญ่ทำการยิงสลุดอีกจำนวน ยี่สิบเอ็ด นัด
ซึ่งการยิงสลุดหลวงนั้นเพื่อเป็นการถวายคำนับต่อองค์พระมหากษัตริย์
เป็นธรรมเนียมที่ทั่วโลกยึดถือปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกาล
ขณะที่วัดต่างทั่วประเทศย่ำคล้องกลองระคัง
และพระสงฆ์สวดเจริญพระชัยมงคลคาถาในเวลาเดียวกันกับ พระราชพิธีบรมราชาภิเษก
โดยดูการถ่ายทอดสดพระราชพิธีผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
ส่วนประชาชนที่เดินทางมาร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
นอกจากจะได้เฝ้าทุลอองทุลีพระบาทแล้ว
ยังเฝ้าดูการถ่ายทอดสดผ่านทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
ที่เจ้าหน้าที่ติดตั้งไว้ให้ชมตามจุดต่าง
เพื่อชื่นชมพระบารมีต่างรู้สึกปลาปลื้มใจ
ที่ได้อยู่ในพระราชพิธีสำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาติไทย
ได้เห็นพิธีเริ่มตั้งแต่แรกคือพิธีสงมุรทาพิเศษนะคะ
พี่ตั้งใจที่จะมางานนี้โดยเฉพาะเลย
แล้วก็มาชื่นชมพระบารมี
ดีใจแล้วก็ภูมิใจจ้าเกิดมาหกสิบสามปีแล้วเนาะเพิ่ง
เกิดรอเก้าบ่ทันเพลินเกิดบ่ทัน
พอรอสิบยังไงก็ต้องไป ยังไงยังไงก็ใจรัก
ท่านเป็นเป็นพระองค์ที่เคยเสด็จไปภาคอีสานนะตอนท่านยังหนุ่มเนอะ
ตอนนั้นป้าก็ยังเป็นสาวอยู่ก็ยังไปเฝ้าเสด็จท่านอยู่
ตอนเป็นนายทหารไปลงด้านซ้ายบ่จ้า
นี่ป้าจังใดป้าก็มาให้ได้นะ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นครั้งแรกของชีวิต
อายุตั้งแต่ น้อยจนเจ็ดสิบปีมาเนี่ย
ก็แบบดีใจแล้วก็ได้เป็นบุญวาสนา ที่เราได้อยู่ใน รัชกาลของพระองค์